ลงใต้นะคะตามพี่บอลเชิญยิ้มไปเลยค่ะ
เขาไปทำบุญด้วยเขามีคอนเสิร์ตด้วยแน่นอน

คุณผู้ชมค่ะ พี่บอลเนี่ยค่ะถือโอกาสเดินทางไปขึ้นคอนเสิร์ตที่งานชักพระสีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
งานนี้งานใหญ่มากคุณผู้ชมพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยขอเอาเลิกเอาชัยกันหน่อยนะคะ
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะไปไหว้ของดีเมืองคอนนั่นก็คือ

ใช่ไอ้ไข่วัดเจดีคุณผู้ชมขนประทัดขนของไหว้ไปแบบจัดเต็มมากค่ะ
เอาบุญมาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐนะคะ บอกว่าขอให้ทุกท่าน
พี่น้องทุกคนร่ำรวยสมความปรารถนาทุกประการสาธุ สาธุด้วยค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะพี่บอลทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะว่า
ใครรอเลขเตรียมตัวอ้าวพี่บอลบอกให้รอไอเราก็รอรอ
รอก็จนเหนื่อยใจเออรอตั้งแต่เมื่อวานจนถึงสาย
วันนี้คุณผู้ชม เราไม่ปล่อยให้รอเกอร์ค่ะ ได้ไหม
หลังจากแฟนคลับเนี่ยจับเวลารอติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
มานะจ๊ะมาช้าแต่มาจ้าเลขเด็ดที่พี่บอลได้มาจากปลายประทัด
นั่นก็คือระทึกใช่ไหมล่ะไปชมชัดเลยจ้ะ
เอาละค่ะ เก้าสามห้าหนึ่งเจ็ด ว้าวเลขสวยนะคะ
คุณผู้ชมย้ำกันชัดนะคะเลขปลายประทัดที่พี่บอลจุดไหว้ไข่วัน
ใจดีก็คือ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด ว้าว นะคะ

คุณผู้ชมดิฉันไม่ได้แบบจะโม้ไปนะคะ

พี่บอลเนี่ยสังเกตดูนะคะเห็งปังมาก
แล้วก็มีข่าวต่างมรสุมมากมายทำอะไรนางไม่ได้นะคะ
ว่าแล้วเราไปถามกันเลยดีกว่าเห็นรอยสักไง

คุณผู้ชมพี่บอลเชิญยิ้มของเราเนี่ยแหละค่ะไปศักดิ์มาค่ะ
แล้วต้องบอกว่าเป็นการศักดิ์แบบว่าปังมากจริงนะคะกับเนี่ยอาจารย์ไพโรธด้วยนะคะ
การสักแขนเขาบอกว่ารับทรัพย์เสริมความปังครั้งนี้คือพี่บอลตั้งใจมากนะคะ
เพราะว่ามีเพื่อนพี่น้องในวงการลูกทุ่งนี่แหละค่ะชักชวนไป บอกว่าสักหน่อยแล้วมันจะปัง
ลายเดียวกับพี่ยิ่งยงเลยใช่ไหม จริงนะคะ
มนะคะคือมันปังมากปังขนาดไหนแล้วมันเสริมดวงได้หรือเปล่า
เอาไปฟังพี่บอลเชิญยิ้มเลยค่ะ คือจะบอกว่าผมมีพ่อปู่ฤาษีนารอด ที่สุพรรณที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะฮะแล้วก็ ล่าสุดก็ผมก็เนี่ยแหละครับ
อาจารย์ไพโรจน์นั่นแหละครับอะไรที่เรามูเราดี เราไม่ได้ให้งมงายอะไรรู้สึกว่าทำแล้วสบายใจทำไปนะครับ ไม่ได้ทำให้เราเสียหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหนะคะคุณผู้ชมแล้วรู้ไหมคะว่าแกเป็นคนชวนอาเป็ดเชิญยิ้ม
ไปศักดิ์กับอาจารย์ไพโรธนะคะแล้วก็แต่ละคนปังทั้งนั้นค่ะ
ไม่เชื่ออย่ารบหลู่แต่ว่างานมาเต็มนะจ๊ะ
ตัวเลขนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมฟังไม่ทัน
ทีมงานเราจดไว้ให้เรียบร้อยของพี่ตายในเลขสามสี่

นี่ยังไม่นับก่อนหน้านี้เรื่องทะเบียนรถพี่บอลเนี่ยจำได้
ที่ตัวเงินตัวทองที่วิ่งผ่านคุณผู้ชม
นี่ก็สาม สามห้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เออ อ่าว่า แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ อืม เออ นั่นแหละ ค่ะ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตาม
ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ